คุณผู้ชมฮะในยุคนี้จะค้าขายอะไรก็ต้องงัดขึ้นมา

อย่างร้านนี้ครับเป็นชาบูบุฟเฟ่ที่จังหวัดสงขลา

ว่ายกมาทั้งป่าช้านั่นหมายถึงอะไร
นี่ฮะที่ยกมาทั้งป่าช้าเพราะเขาตกแต่งนี่คุณ
โอ้โหคุณกล้าเข้าไปไหม

เปิดประตูเข้าไปที่ร้านเอ๊ะนี่งานศพอะไรหรือเปล่า

คือร้านนี้เขามีแนวคิดแปลก
และให้ลูกค้าที่มีแนวคิดเดียวกันเข้ามาภายในร้าน
ได้เห็นอะไรแปลกแม้ว่าบางอย่างมันจะไม่ควรอยู่ในร้าน
แต่ดิฉันว่าอย่างหนึ่งนะคนเข้าไปในร้านนี้จะปลงอะ ปลงฮะ
ปลงครับเพราะว่าในร้านมีทั้งโรงศพมีสารพระภูมิ
มีเจดีเก็บอัฐินะฮะแต่ที่สำคัญนี่
สแกนไทยชนะด้วยมีเจลล้างมือด้วยนะครับ
วางข้างดอกไม้จันทร์และพวงหลีดเห็นไหม

ผีทั้งนั้นมีน้าผีโครงกระดูกนี่นะฮะที่ฝาผนังนะคุณ
เลือดอาบเลยครับน้ำตาเทียนไหลหยดแหมะนี่ฮะ
แล้วก็เนี่ยครับเมนูของชาบูร้านนี้นะครับ
อกจากมีเมนูชาบูทั่วไปแล้วยังมีเมนูแนวผีด้วย
เช่นชุดผีปอบชุดต้มยำกระทะทองแดงร้อนแรงจริง
ตานีมีสุขหรือว่าชุดผีปอบเข้าแฝง
ราคาตั้งแต่ชุดละ เก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป
ใครอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมชุดผีปอบชุดอะไรมันแตกต่างกันยังไงนะฮะ
ต้องเข้าไปดูเมนูของเขานะ
เขาก็คิดชื่อให้มันดูแบบว่าสอดคล้องกับแนวตกแต่งร้าน
แล้วก็ความแปลกนะครับส่วนเพลงที่เปิดในร้านคุณ
เป็นยังไงคะธรณีกันแสงหรือเปล่า
อาจจะไม่ถึงต้องธรณีกันแสงนะ
ไม่งั้นกินไปร้องไห้ไปนะครับแต่เป็นแนวธรรมะ
ลูกค้าเข้าไปกินเนี่ยอาจจะปลง เหมือนอยู่ในงานศพ

ทีนี้เราอยากรู้ครับว่าทำไมถึงตกแต่งร้านให้ชวนหลอนขนาดนี้

ต้องคุยกับคุณบอลเจ้าของร้านนะครับ
คุณบอลคือนายกรีธาพลณสงฆ์นะครับ
เขาบอกว่าที่ตั้งชื่อร้านแล้วก็ตกแต่งร้านแนวนี้

คืออย่างนี้ครับอยากจะให้ นี่ อยากจะให้เป็นสีสันแล้วก็ความแปลกตา
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะก็อยากให้คนเข้ามาอย่างที่บอกไง
ลงด้วยมีสติในการกินมีสติในการทำงานในการใช้ชีวิต

ว่าทุกคนก็ต้องเผชิญความตายมันไม่ได้น่ากลัว
แล้วก็บอกด้วยนะว่าแรกลูกค้าที่เข้ามา

แต่พอมานั่งกินแล้วก็รู้สึกดี
แล้วก็ชาบูอร่อยมีให้เลือกเพียบเลยค่ะ
แนะนำร้านไปแล้วก็ต้องบอกที่อยู่พิกัดร้านหน่อยนะครับ
ในเขตเทศบาลนครสงขลานั่นเองนะครับ
ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสามทุ่ม
เข้าไปก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการนั่งวิธีการอะไร
ตามที่ร้านเขา ได้รับคำสั่งมาจากทางจังหวัดด้วยนะ

ดูว่าสงขลาเขาเป็นพื้นที่สีแดง
เพราะฉะนั้นก็ทานได้จนถึงห้าทุ่มเพราะว่า
เป็นสีแดงเข้มนะคุณไม่มีคนนะลูกค้านั่งทานไม่ได้มันก็จะหลอนมากเลยนะคะ ใช่ค่ะเออมันก็แปลกดีเหมือนกันนะ นะฮะเปลี่ยนบรรยากาศในการรับประทานกินไปปรุงไปแต่อร่อยอะว่าอย่างนั้นนะฮะ อืม